มาดูกรณีกระสุนปริศนาฆ่าคนกันหน่อยนะคะ

เป็นคุณลุงอายุห้าสิบห้าปีปั่นจักรยานจากการเกี่ยวย่า

แต่ในขณะที่ปั่นจักรยานอยู่ค่ะ

นี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพช่วงที่เกิดเหตุได้เลยนะคะ

แล้วรถจักรยานยนต์ก็ล้มลงแบบนี้นะคะ
แล้วคุณลุงท่านนี้ก็เสียชีวิตไปเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
อยู่บนถนนสายคีรีรัฐนิคมบ้านน้ำหัก
พื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราธานี
จุดนี้ห่างจากป้อมตำรวจไม่ถึงห้าสิบเมตรด้วยนะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคีรีนิคมเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสอนชัยสุขุมทองอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนเลี้ยงวัวค่ะ
เป็นผู้พิการแขนขวาขาดตั้งแต่หัวไหล่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือถูกกระสุนปืนจุดสองสองยิงเข้าที่ขมับเข้าด้านขวา
แล้วกระสุนมันฝังบริเวณท้ายถอย
ล่าสุดชุดสืบสวนสพคีรีรัฐนิคมและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด

ไปตรวจสอบวิถีกระสุนและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเรียกชาวบ้านซึ่งอยู่ในระแวกใกล้เคียงมาสอบปากคำ
ตอนนี้สอบปากคำไปแล้วสามปากนะคะก็ยึดอาวุธไปสามกระบอก
และตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบกับหัวกระสุนว่ามันตรงกันหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นแบบนี้นะคะ
ถูกลุกหลงเป็นคนยิงขึ้นฟ้าหรือว่าจากเหตุการณ์อะไรที่มีคนยิงออกมาแบบไม่ตั้งใจ
ขัดแย้งส่วนตัวที่ต้องตั้งขัดแย้งส่วนตัวไว้เพราะมันมีข้อมูลออกมาจากครอบครัวแบบนี้นะคะ
จากการสอบปากคำนางชาลาทิพย์สุขุมทองอายุห้าสิบแปดปีภรรยาของผู้ตายเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้มีญาติของตัวเองมาขอแม่พันวัวที่เคยให้เลี้ยงเมื่อสิบปีก่อน
คือเคยเอามาให้และขอกลับไปเลี้ยงเองแต่ตนเองไม่ให้เพราะเลี้ยงมาเป็นอย่างดีแล้ว
สามารถผสมพันธุ์ลูกวัวขายเป็นสิบสิบตัวและได้ขึ้นทะเบียนการครอบครองถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
เรื่องนี้แหละมันไปสร้างความไม่พอใจให้กับญาติที่เขามาขอคืนจนเคยมีปากเสียงกัน
แล้วก็ถูกลูกชายของญาติคมคู่เอาชีวิตมาแล้วด้วย
จนต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.คีรีรัตน์นิคมนี่คือข้อมูลที่ได้จากภรรยานะคะ
ภรรยาบอกว่าแล้วถ้าสาเหตุมันเกิดจากคนยิงขึ้นฟ้าจริง ก็อยากให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยเพราะสามีเป็นคนทำงานหา
ครอบครัวอยู่คนเดียวพูดง่ายๆก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยนะคะทั้งนี้พนักงานสอบสวน คือสันนิษฐานก่อนนะว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุปืนลั่น
หรือเกิดจากคนใช้อาวุธปืนยิงสัตว์แต่พลาดมาถูกผู้ตาย
ส่วนประเด็นฆาตกรรมเนี่ยที่ได้ข้อมูลจากภรรยาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน้ำหนักมันก็ยังน้อยอยู่
เนื่องจากคนร้ายน่าจะลงมือขณะผู้ตายไปตัดย่าให้วัว
เพราะเป็นที่เปลี่ยวห่างจากคนซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ